ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปีเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรำ
แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ เป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะติดโรคโควิด สิบเก้า
เป็นแค่กลุ่มเสี่ยงเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงแปลว่า
ต้องถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ได้กักตัวเองค่ะ
ปิ้งย่างไปทำกับแก้มกินกับครอบครัวสบายใจแล้วมีการโพสต์เฟซบุ๊กด้วยบอกว่า
ถ้าผมติดโรคโควิดสิบเก้าผมจะกลับมาหาพ่อแม่ไหมผมจะกลับมาปิ้งย่างกับครอบครัวแบบนี้ไหม
เท่านั้นแหละค่ะโอ้โหเป็นเรื่องราวเลยนะคะ
ต่อมาค่ะคุณ อดีศรวิทูลศิลป์ในอำเภอบ้านด่าน
พร้อมกับตำรวจสพบ้านด่านแล้วก็อสมลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปที่บ้านโนนสวรรค์ตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
คือผู้ชายคนนี้เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรำ
แล้วกลับมาเพราะว่าร้านอาหารเขาปิด
ก็เลยต้องกลับมาที่อำเภอบ้านด่านมาอยู่ที่บ้าน
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปพบกับเจ้าตัวเลยนะคะ
นายธีรพงศ์บุญประสานอายุสามสิบปีเจ้าของโพสต์ค่ะ
คุณธีรพงศ์เนี่ยเล่าบอกว่าสาเหตุที่โพสต์เนี่ย
เพราะชาวบ้านเนี่ยตอนที่ตัวเองกลับมาอยู่บ้านเนี่ย
ก็คือกลับจากเมืองบุรีรำมาอยู่ที่บ้านด่านเนี่ย
ทุกคนมองเหมือนว่าตัวเองเป็นคนประหลาด
หลังกลับมาจากที่ร้านอาหารในตัวเมืองบุรีรำ
ที่ตัวเองไปทำงานอยู่แล้วเขาหยุดกิจการชั่วคราว

ก็เลยโพสต์แบบนี้โพสต์ไปเนี่ยเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
แต่ไอ้ที่ผมโพสต์แบบนี้อยากเรียกความเชื่อมั่นว่าผมไม่ได้เป็นโควิด
แต่ว่ามันผิดนะคะมันผิดนะคะฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
คือเราที่ที่เราโพสต์นี่เราเราเราโพสต์เพราะอะไร อ๋อผมไปบ้านแล้วเขาคิดว่าผมติดรถ
ทีนี้ผมก็เออผมก็เลยอันนี้นิดหน่อยครับ คือคือว่าโพสต์แบบ

พูดว่าถ้าผมติดโรค อะไรยังไงผมถ้าผมเป็นโควิดจริงผมไม่มา หาพ่อหา
แม่หาน้องหรอก ทำไมชาวบ้านเขาคิดว่าเรา เขาคิดว่าผมทำงานแบบร้านอาหารอย่างนี้หรอครับแล้วก็พบปะผู้คนเยอะ แต่เรา ทำที่ร้านนานยัง ก็ เกือบแปดสี่โอ้วันที่สิงเดือนสิงหา

ที่แล้วครับ ปีเนาะไม่เคยกรุงเทพเนาะมีบัตรกรุงเทพเนาะ ครับ ครับแล้วอยากอยากจะขอโทษอะไรไหม
อยากขอโทษถ้าคนไม่รู้ไม่อะไรก็ อันนี้ด้วยครับ

เขาก็ตกอกตกใจเพราะว่าคุณธีรพงศ์เนี่ย

ก็ตาม คำสั่งประกาศของทางจังหวัด

คนในพื้นที่ก็คิดว่าอ้าวหนีโควิดมาเหรอ